คุณผู้ชมฮะเริ่มต้นข่าวเที่ยงของเรามาดูความคืบหน้าในคดีเสียโป้หน่อยฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้รับการประกันตัวนะครับเพราะสารอนุญาต
ส่วนเสียโป้บอกว่ายืนยันผมไม่ได้ยิงและผมจะสู้คดีให้ถึงที่สุด
โวยตำรวจด้วยนะฮะบอกตำรวจโอ้โหเนี่ยจริงทางนู้นเขาก็พักพวกตั้งเยอะตั้งแยะ
เห็นบอก แจ้งความ กลับด้วยนี่ใช่ไหมคะแจ้งความกลับไปที่ผู้ กำกับด้วยทำไมไม่ ไปจับอะไรนะฮะ ใช่ฮะ
คือเขาจะแจ้งความกลับด้วยนะครับแล้วก็จะแจ้งตำรวจด้วย
คุณผู้ชมคือตำรวจใช้เวลาในการสอบปากคำเสียโป้เมื่อวานนี้
หลังจากนั้นก็ส่งฝากขังฝากขังที่ศาล
ปรากฏว่าศาลอนุญาตให้ประกันตัวได้นะฮะก็หลักทรัพย์ในการใช้ประกันตัวเนี่ย สามแสนห้าหมื่น
บาทนะครับโดยเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เสียโป้นะฮะ
ถูกสอบปากคำก่อนจะเดินทางไปฝากขังต่อที่ศาลอาญาธนบุรี
ความผิดสี่ข้อหาก็คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตนะครับเสียโป้เนี่ยเขายืนยันเลยนะ
ตอนที่ตำรวจคุมตัวจะขึ้นรถเนี่ยนะฮะเขาก็พูดกับสื่อด้วยนะครับ
ว่าสื่อมวลชนเนี่ยก็จ่อไมค์ถามเสียโป้ยืนยันผมไม่ได้เป็นคนยิงวัยรุ่นชายสองคนนั้นจนได้รับบาดเจ็บ
เพราะขณะเกิดเหตุผมก็อยู่ในร้านนวดผมแค่ชะโงกหน้าออกมาดูเหตุการณ์
ได้ยินเสียงปืนนัดแรกผมก็วิ่งหนีแล้วนะฮะและขณะนี้นะครับ
ก็มีเพียงคำพูดจากคู่กรณีเท่านั้น ที่เป็นการพูดออกมาผ่านสื่อ
และตำรวจก็รับฟังทางนั้นนะครับทำไมไม่ฟังผมบ้าง
โวยตำรวจเหมือนกันฮะฟังเสียงเสียโป้หน่อยแล้วกันนะครับ
คำคำพูดคำพูดคนทำให้ทำให้ทำให้โดนล็อกกุญแจมือได้ก็
ก็ไม่รู้จะอะไรแล้วแค่เป็นเพราะผมเป็นคนดัง
ไม่มีความยุติธรรมแน่นอนครับ ผมฝั่งตรงข้ามมีเป็นเป็น เป็น
เป็นเจ้าของบ่อน ลอยฟ้า ฝั่งตรงข้ามเป็นเจ้าของบ่อนลอยฟ้า
แล้วเป็นลูกผู้มีอิทธิพลใหญ่กว่าใหญ่มากครับผม เราเป็นหุ้นส่วนร้าน
ไม่จริงครับ ตอนนี้เราจะประกันตัวสู้คดีไหม

อยากฝากบอกฝั่งตรงข้ามว่าอะไรไหมคะ
ผมไม่มีอะไรจะพูดแต่ผมขอความยุติธรรมจากศาลพอ
นี่แหละครับขอความยุติธรรมจากศาลนะฮะ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับนางสาวบานเย็นชานราแม่ของเสียโป้
ก็เดินทางมามาที่ทั้งสถานีตำรวจนะฮะแล้วก็ไปที่ศาลด้วยนะครับ
โป้ถูกคุมตัวไปฝากขังต่อสารซึ่งต่อมาศาลได้อนุญาตให้ประกันตัว
ตีวงเงินประกัน สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
ด้านของ นายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล
ซึ่งสนิทสนมกับเสียโป้ก็บอกว่าได้พาเสียโป้มามอบตัว
แต่กลับกลายเป็นว่าเสียโป้ถูกจับกลุ่มนะฮะ
อกจากนี้นะครับจะแจ้งความดำเนินคดีกับภูมิกับการ
และรองภูมิกับการสืบสวนสนภาษีเจริญ
ความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา๑๕๗แล้วก็มาตรา๒๐๐
ฐานเป็นเจ้าพนักงานละเลยการปฏิบัติหน้าที่
และกระทำการอันมิชอบนะฮะเพราะเขาเห็นว่า ใช่
มันไม่ได้รับความเป็นธรรมต่อเสียโป้เองนะครับ
เพราะเหตุการณ์นี้มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
นับร้อยคนนะฮะ ไม่ได้มีแค่เสียโป้กับเสียเคนเท่านั้นนะครับ
อันนี้พันธุ์ตำรวจโทสันทนะพูดนะไม่ใช่แม่ให้สัมภาษณ์นะฮะ
คือพันธบรวจโทสันทนะบอกว่าคือไม่ได้มีแค่เสียโป้กับเสียเคนเท่านั้น
แต่ยังมีนายตั้งนายตัวฝั่งนู้นอีกและคนอื่นของฝั่งนู้นอีก
โดยเชื่อว่าต้องมีการร่วมมือกันอยู่เบื้องหลังนะครับ
ทีนี้อีกหนึ่งคนนะคะที่ถูกออกหมายจับพร้อมกับเสียโป้
ก็คือเสียเคนนั่นเองนะคะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ ในความผิดตามพรบอาวุธปืนค่ะ
คุณผู้ชมปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ได้เดินทางมามอบตัวกับตำรวจสนภาษีเจริญแล้ว
โดยมีพันธุ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลนะคะเป็นคนนำมามอบตัวค่ะ
แต่พอมาถึงโรงพักเนี่ยกลับไม่พบพนักงานสอบสวนแล้วก็ตำรวจนายอื่นในสนภาษีเจริญ
ก็เลยทำให้พันธุ์ตำรวจโทสันทนาโทรศัพท์ไปหาพันธุ์ตำรวจเอกลือศักดิ์ดำเนินสวัสดิ์
ผู้กำกับสนภาษีเจริญนะคะเพื่อให้มาควบคุมตัวแล้วก็แสดงหมายจับ
แต่ปรากฏว่าผู้กำกับสนภาษีเจริญท่านติดภารกิจไม่สามารถมาดำเนินการได้
ตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็กลับบ้านทันที
โดยบอกว่าเดี๋ยวจะมาอีกครั้งเมื่อตำรวจสะดวกค่ะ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

ทางอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเสียโป้ก็กลุ่มของจี้พรานกเขาก็ไปออกรายการในช่องต่างๆด้วย
ให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าทางเขาเองไม่ได้เป็นคนยิง
ทีนี้ก็ต้องดูนะตกลงแล้วทางฝ่ายไหนเป็นคนยิงกันแน่